คืออย่างนี้ หนึ่งในสมาชิกแก๊งน้ำไม่อาบ

น้ำไม่อาบเนี่ยเขาไปกินข้าว
กินข้าวแถวห้วยขวงห้วยขวาง
ห้วยขวางเนี่ยแล้วปรากฏว่านักท่องเที่ยวช่วงนี้กำลังมา
นักท่องเที่ยวเวียดนามมาเขาก็ดื่มกินกันเสียงดัง
ดื่มกินเสียงดังไม่ดีใช่ไหมไม่ดี
ผมก็ว่าไม่ดีแล้วแก๊งนี้เขาเข้าไปทำยังไงไปดูครับ
เฮ้ยเฮ้ยเวียดนาม no good no good อะโอเคโอเคโอเค You know volume volume. นี่อะไรพี่นี่
ก่อนจะไปดูข่าวนี้ถ้าสมมุติว่าดอม

เราไปเจอนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

เราจะบอกว่าช่วยลดเสียงลงหน่อยนี่จะพูดว่ายังไง

ไม่ใช่เอาภาษาอังกฤษดิโอ้โห
แล้วเธอบอกว่าคุณช่วยมีมารยาทหน่อยอะไรอย่างนี้
อันนี้พูดยากพูดตามไม่ได้แต่เมื่อกี้เขาอะไรนะ

คุณผู้ชมครับนี่คือหนึ่งในแก๊งน้ำไม่อาบ
เขาไปเจอกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม
ร้านอาหารเป็นผมผมก็ไม่พอใจ
โดยมีการไปบอกด้วยภาษาอังกฤษปนภาษาไทย
แบบที่คุณผู้ชมได้ยินไปนะฮะ
เขาบอกว่าเมืองไทยเนี่ยยินดีต้อนรับ
แต่คุณมาทำตัวไร้มารยาทเสียงดัง
วางตัวกลางวางขวดเบียร์ใส่โต๊ะเราหลายรอบ
เห็นแฟนเรามาคนเดียวกลางใส่คิดว่าเมืองไทยจะทำอะไรก็ได้เหรอ
ทำให้ชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้ตั้งคำถามครับ

แล้วคิดว่าไปภูทับเบิกหรือจะไปที่ไหนก็ทำอะไรก็ได้เหรอ เออ อ้าวจี๊ดสิ ไปเบิ้ลเบิ้ลมอเตอร์ไซค์เสียงดังไปทำตัวอะไร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวัง
ชิกทริปน้ำไม่อาบจะมาถล่มแล้วนะ ไม่อันนี้คืออ่านตามโซเชียล เออ ค่ะ ถ กเออไม่ใช่ คือต้องบอกว่า น้ำไม่อาบเนี่ยเขา มีเป็นร้อยเขาบาง บางข้อมูลูบอกมีเป็นพันคนเราไม่ได้ว่าทุกคนแต่เราเราบอกถึงคนที่ไปคุยกับนักท่องเที่ยว เวียดนามแล้วนี่คือ โอ้เป็น พัน ครับ
พฤติกรรมเก่าๆของพวกเขา ฟังเสียงด้วยฟังเสียงด้วย อ่า นี่อะไรบ้างอะ อ่า ขี่รถ ใช่ อันนี้ที่ ไม่ใส่เสื้อไหมอะอันนี้ อ๋อเออใช่ ที่บอกว่าไม่ หนาวเลยภูทับเบิกไม่เห็นหนาวเลย ไม่ หนาวอะ อ่า นี่นี่อันนี้ชอบ

ไปที่ร้านที่เกิดเหตุที่พระรามเก้าซอยสามเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร
เป็นร้านอาหารติดติดติดกันเป็นล็อกแบบนี้นะ
เจ้าของร้าน อ่า อ๋องานจ๊อดแฟร์
นี่แหละฮะคือให้ข้อมูลบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
จากนักท่องเที่ยวเวียดนามเนี่ยเสียงดังจริง
ทำให้ลูกค้าโต๊ะข้างไม่พอใจประกอบกับทั้งสองฝ่าย
พูดกันคนละภาษาแน่ล่ะไทยกับเวียดนาม

แต่ทางร้านก็แจ้งให้ลูกค้าเวียดนามลดเสียงลงแล้ว
แล้วทั้งสองก็แยกย้ายกันไปในที่สุด
นอกจากนี้ทีมข่าวยังได้คุยกับคุณซาย
คุณชายเป็นแฟนสาวของเมลายรัชดา

กลุ่มนักท่องเที่ยวเวียดนามสิบกว่าคนในเสียงดังมากนะ
แล้วทำตัวกลาง ทำตัวกลาง ทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยมันไม่

แฟนเธอเนี่ยจะต้องเดินไปต่อว่า
พนักงานของร้านต้องมาขอโทษแทนนะ

เพราะว่าอยากจะให้เข้าใจด้วยว่าเราไม่ได้ไปหาเรื่อง
นี่คือ ออกมาจากแฟนสาวของคุณเมลายรัชดา

คือถ้าเป็นไปได้เวลามีลูกค้าที่เสียงดังแบบนี้

ค่ะ แต่นี่เอาจริงๆนะเจ้าของร้านเขาก็บอกเหมือนกันว่าเออก็รู้แหละว่าเสียงดังจริง คือทางร้านน่ะยังไม่ได้เข้าไปเตือนกลายเป็นว่าลูกค้าเนี่ยมาเตือนกันเองแล้วมันก็เลยกลายมาเป็นคลิปนี้ไง จะได้ไม่มีปัญหานะ อืมเออ ครับ อืมอ่าก็อยู่ที่วิจารณญาณของผู้ชมนะครับแต่ ว่าก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาพอสม ค่ะ